ที่อ่างทองตอนนี้อ่างทองเนี่ยโจรอารวาสหนักมากเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจราหน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกไม่ไหวจริงนะมันขโมยทุกอย่างเลย
แม้แต่โอ่งแบบนี้โอ่งมังกร ล็อกโอ่งเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะต้องล็อกโอ่งกันแบบนี้เห็นไหมคะ ล่ามเลย
ล่ามโอ่งแบบนี้ป้องกันทุกวิถีทางไม่ให้มันเอาไป
แต่ถามว่ามันยังเอาไปได้ไหมได้ เหรอ
ได้ค่ะคุณผู้ชมคือบางบ้านเนี่ยถึงขั้นว่าเทปูนอะ
เนี่ยยึดฐานปูนกับโอ่งไว้ด้วยกันเนี่ย
คือทำทุกอย่างให้มันเอาไปยากมากที่สุด
คือไม่ใช่ว่าจะยกไปง่ายแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมมันขโมยทั้งในวัดและบ้านเรือนของประชาชน
จุดเกิดเหตุหลักเลยอยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญค่ะ
คุณพัทรวุฒิตันติรุ่งเรืองอายุสี่สิบหกปีบอกว่า
ตัวเองมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง
ย้อนกลับไปสามกรกฎาคมที่ผ่านมาโอ่งมังกร
อายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี อายุเยอะกว่าดิฉันอีกอะ
ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวของเขาค่ะมันหายไป
คือปกติเนี่ยเช้าเช้ามืดขึ้นมาเนี่ยตอนที่มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ก็ยังมีนะแต่พอวันนั้นนะคะสังเกตมาหน้าร้านนะ
ทำไมน้ำเจิ่งนองฝนก็ไม่ตก อะไปตรวจสอบหน่อยซิ
ปรากฏว่าโอ่งมังกรที่เขาวางไว้หน้าร้านเนี่ยสามใบมันหายไปหนึ่งใบค่ะ
มันเทน้ำทิ้งแล้วมันเอาโอ่งมังกรไปนะคะโอ่งมังกรใบนี้ที่ขโมยมันเอาไปเนี่ย
ทางครอบครัวใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ คนร้ายต้องรู้แน่ๆเลยว่า
มังกรเนี่ยมันมีราคาแพงโดยเฉพาะใครที่เป็นนักสะสมเนี่ย
ก็จะรู้เลยว่าถ้าเกิดยิ่งเก่าเนี่ยยิ่งแพงแล้วใบที่คนร้ายขโมยไปเนี่ย
เขาเล่นกันในท้องตลาดเนี่ยราคาสักประมาณ สามถึงสี่พัน บาท
ตอนนี้ต้องล็อกค่ะเอาโซ่มาคล้องล็อกแล้วนะคะ
กลัวมันจะกลับมาอีกแล้วจะเอาโอ่งมังกรของเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวไปอีกนะ
ฟังความทุกข์ใจของเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
มีสามใบมันเอาไปใบ โดนไปแล้วค่ะคุณผู้ชมทีนี้นี่ โดนไปแล้ว

อีกที่หนึ่งนะคะในชุมชนตลาดเก่าร้อยปี
สารเจ้าโรงทองค่ะมันก็จะมาเอาเหมือนกัน

คนที่ตาดีเหลือไปเห็นว่าโจรมันจะมาขโมยโอ่งมังกรนะคะ
คุณบุญเทืองแก้วเกิดอายุห้าสิบห้าปีคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าตัวเขาเองอยู่บ้านใกล้กับหลังที่
คนร้ายมันจะขโมยโอ่ง

มันเอาเตรียมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะ

ถ้าแกใช้ความ สามารถอันนี้ไปพัฒนาประเทศ น่าจะดี คือความ พยายามอะ
นี่ถึงขั้นว่าแบกโอ่งทั้งใบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วกะจะหนีอะค่ะ
แต่โชคดีมากเลยนะคุณบุญเทือง
เห็นจังหวะที่มันจะเอาไปได้แล้วลักษณะคือมันกลัว
ยังมีจิตสำนึกนิดหนึ่งที่กลัวความผิด
ก็เลยทิ้งโอ่งเลยไม่เอาไปด้วย
แน่นอนจะแล้วล่ะฮะอยู่ให้จับไง
ไม่เอาไปนะทุลักทุเลแบบนั้นนะคะ
สุดท้ายแล้วมันทิ้งโอ่งมันหนีไปสองคนนี่
เห็นไหมโอ่งก็แตกแบบนี้ค่ะกระแทกกับพื้นนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพวิเศษชายชาญ
ตอนนี้บอกว่ารับเรื่องแจ้งเรื่องร้องเรียนไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานเร่งติดตามตัวคนร้าย

ซึ่งคาดว่าคนที่มาขโมยร้านขายก๋วยเตี๋ยวกับเนี่ย

คนเราจะแบกโอ่งได้ขนาดนี้เหรอ